บรรยากาศของการไปสมัครไปจับเบอร์ของสอสอแบบบัญชี
รายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมีกองเชียร์ใช่ไหมครับ
แต่ก็จะมีกองแช่งด้วยบางคนก็ไปเจอกองแช่ง
ไปเจอกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยครับ

ขณะที่นางสาวแพทองทานชินวัฒน์
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินนี่ครับ
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยซึ่ง
ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
มาถึงสารวการกรุงเทพมหานคร
ก็ทีมบริหารเนี่ยนะครับ
ก็เข้าไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ยื่นรายชื่อผู้สมัครและจับเบอร์
แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นคุณผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาโวยวายว่า
พวกคุณคือประชาธิปไตยจอมปลอม

แต่พวกคุณไม่เคยออกมาร่วมต่อสู้ครับ

ผมคือนักประชาธิปไตยพวกคุณไม่ใช่

ใจเต็มความ พักตาม พักตาม

ไม่ได้ คุณต้องแพ้ผมติดคุก

ผมต้องมารุ้นที่รับข่าว

ต่อสู้

พักรวมไทยสร้างชาติกันบ้างครับ
ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเหมือนกัน

ที่มาเราทำข่าวใช่ไหม คุณผู้ชมในกลุ่มนี้มี
ผู้หญิงคนหนึ่งครับอยู่ในวงล้อมของสื่อมวลชน
ซึ่งนักข่าวยืนยันว่าผู้หญิงคนดังกล่าวมาถามพลเอกประยุทธ์ว่า
หมายเลขยี่สิบสองเนี่ยตรงกับวันยึดอำนาจนางสาวยิ่งลักษณ์ใช่หรือไม่
โอ้โหวงแตกสิครับวงแตกครับคุณผู้ชมครับ

สำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับพอตรวจสอบแล้วทราบว่า
เธอคือแซนชะยิกาวงนภาจันทร์
บุตรสาวคนโตของนางสาวเยาวเรศชินวัฒน์
หรือว่ากันก็คือเป็นหลานของนายทักษิณกับนางสาวยิ่งลักษณ์นั่นเองล่ะครับ
ไปดูพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบ้างครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

ไปเจอกลุ่มแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย
ยกทีมมาประจันหน้ากับแฟนคลับของพรรคพลังประชารัฐ

นี่แหละฮะก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ มีกองเชียร์ก็มีกองแช่งนะครับ บรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ไอราวัตพัฒนาสารวการกรุงเทพ
มหานครครับ ค่ะแต่ว่าถึงแม้ว่ามีการเผชิญหน้ากันแต่ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะไม่มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นค่ะ อ่า ครับ